สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าและแจ็คเก็ตกันไวรัสบลูแบร์
ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง
ลดไวรัสมากถึง๙๙ในสองชั่วโมง
ลดไวรัสมากถึง๙๙ในสองชั่วโมง

แย่งชิงพื้นที่หน้าข่าวกันอยู่เยอะทีเดียวเพราะว่าทุกเรื่องก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
แต่ว่าคดีของบอสวรยุทธ์เนี่ยจะเป็นคดีที่อย่างที่บอกนะคะคือถูกลามไปถึงวิธีการทำงานของกระบวนการยุติธรรมคนในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ตรวจสอบการทำงานของตำรวจแม้กระทั่งบทบาทของกรรมาธิการสภา
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าวางมาตรฐานไว้แล้วใช้ได้ดิฉันในฐานะประชาชนดิฉันก็จะใช้
ซึ่งหมายความว่าต้องให้คำตอบนะคะว่ามีผลแค่ไหนสำหรับการเข้ามามีบทบาทในคดีบอสวรยุทธ์ของกรรมาธิการในสภาแม้ว่าจะเป็นรุ่นสนชก็ตาม
ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะที่แจ้งก่อนก็คือว่าในส่วนของวันพรุ่งนี้เรื่องเรือดำน้ำจะเข้ากรรมาธิการชุดใหญ่เรื่องของงบประมาณที่จะทำเพื่อใช้ในปี สองพันห้า
กรรมาธิการชุดที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำคือชุดครุพันธ์นะคะชุดชื่อย่อเนี่ยก็คือจะเริ่มประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเลย
ถ้ามีการถ่ายทอดหรือว่ามีนักข่าวไปรายงานเรียนเชื่อว่าคนจะติดตามเยอะมากเพราะว่าท่าทีรัฐบาลยังคงสนับสนุนการแถลงข่าวของทัพเรืออยู่นะคะซึ่งส่วนจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนพรุ่งนี้บทบาทกรรมาธิการจะชัดมากจริงๆพรุ่งนี้มีหลายชุดเข้านะคะแต่ว่าชุดนี้จะเข้าตอนเช้าเท่าที่เราตรวจสอบมาถ้ามีเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมจะได้เห็นในข่าว ที่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีเนี่ยก็คือว่าเรื่องของวันนี้ที่เราจะ

งานของกรรมธิการก็คือกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนหนึ่งในหลายชุดนะคะของกรรมธิการที่ดูเรื่องนี้อยู่วันนี้มาในฐานะโฆษกของคณะกรรมธิการสอสอรังสิมันโรมสวัสดีค่ะสวัสดีครับอ่ะเราห่างหายจากเรื่องนี้ไปหลายวันอยู่พอสมควรเพราะว่ามีข่าวอื่นอื่นแต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยเอาเข้าจริงจริงคือชั
นี้เนี่ยนะคะเหมือนกับชุดของอาจารย์วิชามหาคุณค่ะสสที่ดูจะคืบหน้า และเรียกคนได้จำนวนเยอะกว่าดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าเหมือนหลังๆเนี่ยกรรมาธิการจะ มีบางคนที่เรียกแล้วไม่มาหรือเงียบๆงานเงียบๆไปตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ คือเราต้องเรียนอย่างนี้ว่าโดยกรรมาธิการเนี่ยเรามีข้อจำกัดอยู่แล้วเราประชุมกันสัปดาห์ละครั้ง แต่เข้าใจว่าของท่านวิชาเนี่ยเขาประชุมกันน่าจะมีความต่อเนื่องมากกว่า ค่ะ
สดร้อนเลยว่าเอ๊เป็นเป็นเอกสารการประชุมลับนะครับ
ของสนชนะครับก็เดี๋ยวคงต้องถ้ามีโอกาสได้พูดก็เดี๋ยวได้พูดกันว่า
เอกสารประชุมลับของสนชเนี่ยตกลงเขาคุยอะไรกัน
คือเป็นเป็นส่วนเอกสารการบันทึกการประชุมสมัยสนชที่มีอยู่อันหนึ่งอะ
คือเรียนก็ได้แต่ว่าไอ้ตรงที่มันรับเนี่ยมันหายไปซึ่งตอนนี้ได้แล้วเหรอคะ คือผมขออนุญาต
ตอนนี้ได้มาแล้วครับคือคือก่อนหน้านี้ทางกรรมธิการกฎหมายเนี่ย
เราเรียกเอกสารเป็นชวเลขนะครับคือต้องเล่าว่าเวลาเราประชุมกันเนี่ย
จะมีการบันทึกชาวเลขเป็นการบันทึกคำต่อคำ
ทีนี้เนี่ยโดยหลักก็คือว่าถ้าเป็นการประชุมลับเนี่ยมันก็จะไม่มีการบันทึกนะครับ
เวลาเราเปิดไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งที่ที่ไม่มีไม่มีการประชุมนะครับ
หายไปเป็นบางช่วงบางตอนนะครับซึ่ง คือบันทึกไว้ว่ามีการประชุม
แต่เนื้อประชุมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในการบันทึกเล่มนี้ที่ได้ตอนแรก
แล้วก็จะเขียนว่าเป็นการประชุมลับนะครับ
ผมก็เลยไปเสาะหามานะครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับว่าการประชุมลับเนี่ย
เขาเขาประชุมอะไรกันนะครับก็ก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ
ขออนุญาตทำสำเนาหลังรายการด้วยนะคะอยากจะรู้ อยากจะรู้บ้างด้วยความยินดีครับด้ว ย ความยินดี
แต่แต่เดี๋ยวก่อนคือในส่วนของการได้เนื้อหาบันทึกประชุมลับเนี่ย
มันมีผลเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงอะไรที่มีการชี้แจงผ่านกรรมธิการ

จริงเป็นการเพิ่มข้อสังเกตดีกว่านะครับว่าตกลงเนี่ย

รายงานฉบับนี้ตกลงมันมีวัตถุประสงค์อะไร
มันเป็นการทำขบวนเป็นเป็นขบวนการหรือไม่

ว่าตอนที่เขาร้องมาเนี่ยทางคุณบอสเขาร้องมาเนี่ย
เขาร้องมาเพื่อขอความเป็นธรรมจากการที่อายการเนี่ย
สั่งยุติการขอความเป็นธรรม

แต่ว่าประเด็นที่เข้ามาสู่การพิจารณาและพิจารณากันจริงเนี่ย
มันกลับกลายเป็นประเด็นว่าความเร็วเนี่ย
ที่คุณบอสขับเนี่ยมันคือความเร็วเท่าไหร่กันแน่
เท่ากับว่าตอนที่เขาร้องร้องมาประเด็นนึง
แต่ตอนที่รับแล้วพิจารณาเนี่ยเป็นการพิจารณาอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ซึ่ง ในเอกสารชวเลขเนี่ยถ้าได้มีโอกาสอ่านเนี่ย
จะเห็นว่ามันก็ไม่ใช่กรรมธิการทุกคน
ที่จะเห็นด้วยกับการส่งรายงานฉบับนี้ไปที่อายการนะครับ
แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันถูกส่งนะครับ
ผมก็พยายามหาว่าใครคือคนที่ convince
หรือทำให้ ท้ายที่สุดเนี่ยประธานเป็นคนเซ็นแล้วส่งไปนะครับ
ผมก็พบว่า มันมีตัวละครที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือทาง คุณสมยศ นะครับพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่อธิบายนะครับในเอกสารประชุมลับนะครับ
ว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำคดีนี้
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเลขนะครับที่ได้มาตอนที่เป็นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย

แล้วก็เลยมีการ ตั้งคำถามว่า ถ้าตัวเลขมันผิดพลาดเนี่ย
จะทำยังไงที่จะทำให้ความเห็นของนักวิชาการก็คือของอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ย
เข้าไปสู่สำนวนได้นะครับ
เลยมีการพาอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยไปคุย นะครับกับทางคุณธนสิทธิ์
ซึ่งแน่นอนว่าในเอกสารประชุมลับเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดยืนยันตรงๆว่า
ตัวพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ยเป็นคนพาอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ย
ไปพบทางคุณธนสิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำคดีนี้
แต่ว่าจากการประชุมครั้งที่แล้วของกรรมธิการเนี่ย
ทางคุณธนสิทธิ์เนี่ยเขาก็ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดนะครับว่า
ตัวเขาเองเนี่ย เห็นกับตานะครับว่าทางอาจารย์อาจารย์อาจารย์คุณคุณสมยศเนี่ย
เป็นคนพาอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยมาพบกับคุณธนสิทธิ์
แล้วคุณธนสิทธิ์เนี่ยเขาก็รู้สึกกดดันจนในท้ายที่สุดเนี่ย
มันตัวเลขจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเลยถูกเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเก้า นะครับ
ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ถ้าเป็นไปตามที่คุณสมยศพูดว่า
โกหก แต่ปัญหาก็คือจะให้กรรมาธิการเราเชื่อใครดีครับ
ระหว่างคนที่เราเชิญคือคุณธนสิทธิ์เชิญกี่ครั้งมาทุกครั้งพูดเหมือนเดิม
มองตากรรมธิการนะครับแล้วเราก็คิดว่าเราเชื่อ
กับอีกคนนึงนะฮะเชิญกี่ครั้งไม่มาสักครั้งนะครับ
นี่คือสิ่งที่ ที่เราก็ต้องตั้งคำถามและติดตามต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณสมยศเนี่ยเกี่ยวข้องยังไง
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องโน้ตไว้นะครับ คุณสมยศเนี่ยในฐานะที่ตัวเองเป็นเคยเป็น
ผบตรนะครับแล้วก็คดีนี้เนี่ยก็อยู่ในยุคสมัยของท่านตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ
เข้ามาเป็นสนชเนี่ยคุณสมยศคือคนหนึ่งที่ convince ให้กรรมาธิการสนชเนี่ยเห็นด้วยว่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะถูกต้องนะครับผมขออ่านนิดนึงได้ไหมครับ
เพื่อบางช่วงบางตอนนะครับว่า เพื่อเป็น
การยืนยันว่าการพิจารณาความเร็วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผิดพลาด
ของมหาวิทยาลัยบางมดและมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มาร่วมให้ความคิดเห็น
แต่ทั้งสองท่านไม่สามารถนำเข้าสู่สำนวนได้เนื่องจากเป็นบุคคลภายนอก
และไม่สามารถแทรกแซงได้แต่ให้ความคิดเห็นกับพันตำรวจโทธนสิทธิ์
จนพันตำรวจโทธนสิทธิ์ยอมรับว่าการพิจารณาครั้งแรกที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเป็นการพิจารณาที่ผิดพลาด
เป็นการพิจารณาที่ไม่มีหลักทฤษฎี รองรับการคำนวณความเร็วนะครับ
อันนี้ก็เป็นถ้อยคำนะครับของ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ที่ได้พูดในกรรมธิการตอนที่มีการประชุมรับนะครับ
ทีนี้ในส่วนที่อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกวาดมาใหม่ก่อนนะคะ
คือตอนนี้คดีนี้ถ้าจะตามเอาแบบภาพใหญ่มันมีอยู่สาม สามประเด็นหลักใหญ่
ประเด็นแรกคือการตรวจสอบเจ้าหน้าที่นะคะอย่างที่บอกไปต้นรายการแล้วว่าเขาตรวจสอบใครยังไงกันบ้างนะคะ
แล้วก็มีผลออกมาบางส่วนสองเนี่ยคือเรื่องของการทำคดีนะคะซึ่งการทำคดีเนี่ยก็จะใช้เรื่องของแยกเป็นสองอัน
การทำคดีเนี่ยก็คือเรื่องของสารเสพติดโคเคนจะมีขึ้นมาใหม่แล้วก็บวกกับเรื่องของความเร็วที่อัยการบอกว่า
แม้ว่าจะเคยเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำสำนวนในอดีตแต่ว่าถ้าไม่ปรากฏในสำนวนเท่ากับนับได้ว่าเป็นของใหม่ที่อาจจะมีผลต่อคดีได้นะคะ
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมีก็คือเรื่องของการตรวจสอบบทบาทของสนชนะคะกรรมาธิการสนชในสมัยนั้นว่ามีผลเกี่ยวข้องหรือไม่ทีนี้อันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือถ้าสมมุติเราเราฟังจากที่สสโรมบอกเนี่ยนะคะก็คือเท่ากับว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบให้เจอว่าใครโกหกกันแน่ ครับ
จะเลือกฟังใครระหว่างพันตำรวจเอก ธนสิทธิ์นะคะคนที่ถูกมองว่าเป็นคนกลับตัวเลขจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเก้าแล้วกลับไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใหม่
แต่เจ้าตัวยืนยันผ่านเอกสารที่ให้กรรมาธิการด้วยว่าไม่มันมีลำดับความมาอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแล้วเขาพยายามทำอะไรหลังจากที่มีการคำนวณโดยสูตรของอาจารย์สายประสิทธิ์นะคะ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงสังกัดกรรมธิการ
สนชชุดที่กำลังถูกตรวจสอบอยู่ด้วย

แต่คำถามก็คือว่า

หรือจะไปหากรรมการหรือคณะตรวจสอบชุดไหน

แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าแววตาใครน่าเชื่อถือกว่ากัน
สนใจเรื่องของหลักฐานล้วน
เช่นถ้าพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าเขามีรูป
เขามีเอกสารเขามีหลักฐานมีพยานยืนยันได้ว่า
วันที่อาจารย์สายประสิทธิ์ไปเจอกับคุณธนสิทธิ์เนี่ย

จะมาบอกว่าเขาเกี่ยวไม่ได้

เกี่ยวเบื้องหลังไม่เบื้องหลังใครจะกล่าวหาเขา

เอกสารที่พันธบทเอกธนสิทธิ์ให้กรรมธิการ

พลตำรวจเอกสมยศพิสูจน์ได้ว่าตัวเองไม่อยู่วันนั้นจริง

คือถูกต้องเลยว่าถ้าสมมุติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

มีหลักฐานยืนยันจริงไม่ได้มีการกลับบ้านมาก่อน

จบ ตัวท่านก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับ
อาจจะมีติ่งติ่งนิดหน่อยว่าในในกรรมธิการสนชเนี่ย

ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีนี้หรือเปล่า
นะครับเนื่องจากว่าตัวเองก็เคยทำคดีนี้มา
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ
ตอนนี้คำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยความเกี่ยวข้องของพลตำรวจเอกเนี่ย
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ยเกี่ยวข้องแค่ไหนกับคดีนี้

ผมถามตัวพลตำรวจเอก มนูเมฆหมอกค่ะค่ะ
ผมถามพันธุ์ตำรวจเอกวิรดลนะครับ
ผมถามย้ำหลายครั้งถึงความเกี่ยวพัน ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ย

ตกลงมันยังไงกันแน่ใครเป็นคนพาอาจารย์สายประสิทธิ์มา
แต่สิ่งที่เราได้รับข้อเท็จจริงกลับมาเนี่ย
จากพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกเนี่ย
ท่านพูดเสมือนกับว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ย
อยู่ก็เดินเข้าไปที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เอาทฤษฎีต่างเนี่ยมาพูดให้ท่านธนสิทธิ์เนี่ยฟัง

ซึ่งถามว่าคนธรรมดาเนี่ยที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือเนี่ยอยู่
อยู่จะเข้าไปที่พิสูจน์หลักฐานได้อย่างไร นะครับ

แล้วทุกฝ่ายก็ยอมรับตรงว่าการพูดคุยการฟัง การนำเสนอเนี่ย
ของอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ย
เป็นการพิจารณาในห้องของของพลตำรวจเอกมนุเมฆหมอก
ดังนั้นต่อให้ สุดท้ายนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
สิ่งที่ต้องคำถามต้องตั้งคำถามต่อไปแล้ว

ไปอยู่ในห้องประชุมของพลตำรวจเอก มนูเมฆหมอกได้ นะครับ
ซึ่ง ตัวท่านเองก็ตอบชัดๆไม่ได้ว่า
คือท่านเองก็ไม่ยืนยันว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
คือไม่ยืนยันทั้งในเชิงในเชิง บอกว่าพลตำรวจเอกสมยศเกี่ยว
แล้วก็ไม่ยืนยันในเชิงว่าพลตำรวจเอกสมยศไม่เกี่ยว
นี่แหละครับเป็นความยุ่งยากของคดีนี้
แต่จริงผมผมคิดว่า ถ้าพลตำรวจเอกสมยศนะครับ
ตัวท่านบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยท่านมาที่กรรมธิการเลยมาชี้แจงเลย
คือมันอย่างนี้ครับ ถ้าท่านมาเราก็เชิญท่านธนสิทธิ์มาด้วย
ก็สองคนอยู่ตรงนั้นอะ อะสมมุติพลตำรวจเอกสมยศไม่อยู่
แล้วท่านธนสิทธิค้านเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าท่านธนสิทธิ์เขามีหลักฐานใหม่
ขึ้นมาจริงก็หักล้างกันตรงนั้นเลยผมว่าจบ
เราก็จะได้ไม่ต้องนำไปสู่ข้อสงสัยอีก
คือปัญหาก็คือว่า วันนี้จุดเกาะเกี่ยวเนี่ยที่คำถามสังคมเขาถามชัดเนี่ย
เกี่ยวข้องกับคดีนี้มากน้อยแค่ไหน อ่า
นะครับเพราะในสนชท่านท่านก็พูด
ในเชิงหักล้างแล้วท่านก็พูดในลักษณะเหมือนกับว่า

พบกับพิสูจน์หลักฐาน

เพราะว่าถ้าเราจำได้ในชั้นกรรมธิการเวลาสอบการย้อนเกล็ดของคดีกลับไป
จะมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะเอ่อ
ถ้าเราอ่านสำนวนที่อายการสั่งไม่ฟ้องนะคะถ้าอ่านสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
เราจะเห็นได้ว่าน้ำหนักมันมาอยู่ช่วงท้ายตรงที่มีการพูดถึงผู้ชายสองคน
ที่มีการบอกว่าเมื่อวันนั้นคืนนั้นดูแล้วเนี่ย
รถของเขาเองก็ไม่เร็วรถของวรยุทธ์ก็ไม่เร็วนะคะ
ถ้าเราจำอันนี้ได้อันนี้คือใจความหลัก
แล้วมันไปพ่วงกันกับมีการเปลี่ยนตัวเลข ที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์ยศปัจจุบันนะคะ
ได้มีการเปลี่ยนตัวเลขจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่าใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ในเอกสารการสั่งไม่ฟ้องของอายการเนี่ยถ้าเราไปดูปีพศ
มันสำคัญตรงนี้ค่ะคือท่านธนสิทธิ์เนี่ยพยายามจะชี้แจงคำอธิการ
โดยที่พยายามให้เห็นว่าตัวเขา ซึ่งเขามาปีห้าเก้านะคะ
ตัวเลขที่เปลี่ยนเนี่ยนะคะ แล้วของอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยมาปีหกศูนย์นะคะ
คือเขาพยายามจะบอกว่าตัวเลขเขาที่มาปีห้าเก้าเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเขาเอง
มีมาเกี่ยวตั้งแต่แรกแล้วซึ่งคนนั้นก็คือชื่ออาจารย์สายประสิทธิ์
ซึ่งในคำสั่งไม่ฟ้องอายการเนี่ยระบุพูดถึงว่ามาปีหกศูนย์
คือที่ฉันเอกใจอันนี้ตั้งแต่ตอนที่อ่านตอนแรกแล้วว่าอาจารย์สายประสิทธิ์จะมีผลอะไรในเมื่อ
ในเมื่อพอถอเองเนี่ยตำรวจเองก็ก็ให้ตัวเลขที่กลับมาจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นเจ็ดสิบเก้า
ไม่ถึงแปดสิบเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วมันก็เลยถูกพิสูจน์ในกรรมาธิการที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์
พยายามจะย้ำท่านพูดสองสามรอบอะเรื่องเนี้ย ใช่ไหมคะ ก็เลยสาวว่าอะ ครับ
ถ้าสมมุติเจ้าตัวยืนยันว่าที่ตัวเองต้องมาคิดให้ได้สูตรนี้มันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์นี้เลยเป็นเหตุการณ์ที่เป็นใจความสัมพันธ์สำคัญเกือบจะที่สุดของคดีนี้นะคะ
เพราะถ้าดูการเขียนทั้งหมดหรือการพูดทั้งหมดของคนที่เกี่ยวข้องกับคดีคือตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ในการคำนวณเนี่ย
มันมีผลเพราะฉะนั้นคนที่จะโดนคนแรกเลย
ว่าทำไมตัวเลขมันถึงเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่า ต้องครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชุดที่เรียกพลตำรวจเอกสมยศได้
ดิฉันจะขอคุยกับอาจารย์วิชา ว่า อาจารย์วิชาฟังแล้วหรือเรียกหลักฐานอื่นๆมาแล้วเนี่ย
ตกลงที่พันธบทเอกธนสิทธิ์บอกว่า ท่านสมยศเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวจริงไหม
ตกลงหลักฐานใครมีน้ำหนักกว่ากันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะคะ
ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณค่ะอาจารย์วิชาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะนั่งอยู่ในรายการกับสสรังสิมันโรมด้วยค่ะอาจารย์
บอกอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีกรรมธิการตั้งคำถามผ่านดิฉันนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าคือตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยประเด็นมันไปกระจุกตัวอยู่ที่
ก็เลยจะถามอาจารย์ว่าที่ท่านสมยศไปที่กรรมการ
ไปที่คณะกรรมการของอาจารย์วิชาเนี่ยค่ะ
ตกลงได้ข้อมูลยืนยันหรือว่ามีหลักฐานชัดเจนว่า
ในวันที่อาจารย์สายประสิทธิ์ไปเจอคุณธนสิทธิ
แล้วก็มีการคำนวณตัวเลขแล้วมันต่ำกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ตกลงมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมคะว่า

ไม่ได้อยู่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไปนะคะ
ก็เป็นเป็นข้อมูลในเบื้องต้น
ยศเนี่ยไปนะคะแล้ว ท่านก็ท่านก็ไปแล้วท่านก็คงจะเลือกไปชุดเดียวด้วยนะคะ
ในขณะที่ทางนักข่าวเนี่ยพยายามจะไปสืบค้นนะคะว่าตกลงแล้วมีหลักฐานยืนยันไหม
เฉพาะการผ่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยได้เดินทางออกไป
ในเวลาที่อยู่ในช่วงนั้นที่เกิดการพาอาจารย์สายประสิทธิ์ไปพบกับพันตำรวจเอกธนสิทธิ์
และมีการคำนวณเกิดขึ้นซึ่งท่านี้ยันจบค่ะ
ต่อให้กรรมธิการมองตาท่านธนสิทธิ์แล้วจริงใจแค่ไหนจบค่ะจบเลย
แล้วเอกสารที่พันธบทเอกธนสิทธิ์ทำให้กรรมธิการต่อให้ละเอียดยิบแค่ไหนก็คือจบเช่นกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคือเราพยายามให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คุณจอมขวัญคือถ้าสมมุติสุดท้ายจริงเนี่ยพิสูจน์ได้จริง
ว่าตัวพลตำรวจเอกสมยศไม่ได้ไป นะครับท่านธนสิทธิ์จะต้องรับผิดชอบ

ใช่ครับคือท่านเนี่ยคือตอนนี้ทุกทุกคน ทุกคนจะพูดในลักษณะที่ว่าก็
ก็หลักฐานมันได้มาแบบนี้ นะมันคำนวณออกมาเป็นแบบนี้
แล้วจะให้ผมพิจารณาภายใต้อำนาจหน้าที่ยังไง
อายการก็โยนไปว่าก็หลักฐานที่ส่งมาในสำนวน
มันคำนวณออกมาต่ำจะให้เขาฟันแล้วฟ้องเนี่ย
มันก็ทำไม่ได้เพราะเขาพิจารณาตามพยานหลักฐาน
พนักงานสอบสวนก็พูดในลักษณะเดียวกัน
ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย

ใช่เพราะท่านคือหลักฐานชั้นต้นเลย
ครับก็เป็นไปตามหลักฐานที่ท่านยื่นมานะ

ท่านยื่นหลักฐานอะไรบ้างคะอาจารย์ที่

จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นวันไหนอะไร
ยังไงก็ต้องดูกันอีกทีนะ
เราเราต้องดูรอบด้านครับนะครับ
อาจารย์ค่ะท่านสมยศนี่โช
โชว์พาสปอร์ตโชว์วีซ่าโชว์เอกสารเข้าพักในในวันนั้น

คือเคลียร์แล้วจบแล้วชัดเจนแล้ว
ของตรวจคนเข้าเมืองมาเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์

ตรงนี้ มันยังไม่จบอะ
ยังยังไม่เป็นที่ยุติสำหรับกรณีของการตรวจสอบ ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทีนี้

ยังต้องการให้ใครมาที่กรรมการตรวจสอบอีกคะ
การหรือว่าตำรวจ ที่เชียงใหม่นะในกรณีของคุณจารุชาตินะที่ ที่ได้รับอุบัติเหตุถึงแก่ความตายเนี่ยครับ ก็ก็จะมายืนยัน
ค่ะ นอกนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของคดีหลักเนี่ยนะคะยังมีใครที่เป็น ผู้เล่นสำคัญในเกมนี้อีกบ้างไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวุ่นวายมาเพราะว่าเราเราก็สอบไปเรื่อยๆเพราะ
ตอนนี้เนี่ยนะเป็นตอนที่กำลังใกล้จะสรุปสำนวนแล้วนะครับ
อาจารย์อาจารย์คะเฉพาะเฉพาะคดีนี้เนี่ยนะคะ
คาดว่าคณะกรรมการของอาจารย์เนี่ยจะสรุปได้วันไหนคะ
ผมมีสองคำถามนะครับคำถามที่หนึ่ง
ผมขอให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่า สรุปชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นคนพาอาจารย์สายประสิทธิ์เข้ามาพบ
ทางพิสูจน์หลักฐานก็คือพบทางท่านท่านธนสิทธิ์นะครับ
อันที่สองนะครับได้มีการพูดคุยแล้วหรือยัง
ว่าทางอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยเข้ามาพบทางท่านธนสิทธิ์เนี่ยได้ยังไง
ผมผมฝากสองคำถามนี้ครับ

ก็อยู่ในการตรวจสอบอะพูดกันตรงๆนะยังไม่เป็นที่ยุติครับนะครับ เป็นที่ ยุติตามตามที่เขาอ้างอะเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคุณสมยศเนี่ยคุณสมยศเออ

สอบก็เป็นเรื่องของเราที่จะดำเนินการต่อไป

ครับ ค่ะ แล้ว
อาจารย์สายประสิทธิ์มาพบทางพันธบทเอกธนสิทธิ์ได้ยังไงคะอาจารย์
อันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของทางอาจารย์สายประสิทธิ์ซึ่งเราก็ตรวจสอบอยู่นะฮะซึ่งซึ่ง
ซึ่งก็ก็อยู่ในสำนวนนะครับอยู่ในสำนวนแล้ว
ทางคณะกรรมาธิการชุดของ สนชก็ได้บันทึกไว้
หลักฐานที่พลตำรวจเอกสมยศนำมายื่นให้กับกรรมการเนี่ยค่ะ
ใช้เอกสารอะไรยื่นเป็นหลักฐานบ้างคะ
สามสี่ห้าหกเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับแล้วผมพูดโดยไม่ผ่านท่านนายกไม่ได้ ครับ นะครับ อ๋อค่ะแต่
เอาอย่างนี้ค่ะคือถ้าถ้ายังบอกไม่ได้งั้นงั้นคือ ทางคณะของอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเรียกพลตำรวจเอกสมยศแล้วใช่ไหมคะ

ได้ค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวยังไงรอวันที่สามสิบสิงหาอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณอาจารย์วิชาตอนนี้ก่อนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ

เอางี้คือจริงแล้วเมื่อสักครู่นี้เราเรา
ดูแล้วคือคงต้องไปชัดเจนวันที่สามสิบ

สรุปว่าพลตำรวจเอกสมยศ เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมฟังนะผมฟังไม่ค่อยถนัด
สอบคือยังไม่สามารถจะบอกได้ตอนนี้เลยว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหลักฐานเป็นอะไรแล้วหลักฐานเชื่อถือได้แค่ไหนก็คือ
ยังไม่จบ โอเคครับ ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราติดต่ออาจารย์วิชาเนี่ยอาจารย์กำลังเดินทางอยู่นะคะ
เลยทำให้สัญญามันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าสรุปความได้ว่าคือ ตอนนี้เรายังไม่สามารถสรุปได้ นะคะ
ว่าตกลงแล้วพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยเกี่ยวไม่เกี่ยวมีหลักฐานอะไรเข้าไปบ้างแล้วก็สุดท้ายแล้วจะมีการเรียกอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ
คืออย่างเดียวเลยถ้าเอาชุดของอาจารย์วิชานะคะคือชุดที่นายกตั้งเนี่ยก็คือรอสามสิบสิงหาคมนะคะ
เรียนสรุปแบบนี้คือสรุปว่ายังไม่สรุปนะคะอะมาที่สสรังสิมันค่ะคือ ตอนนี้สิ่งที่จะทำได้แบบแบบไม่รอชุดอาจารย์วิชาเพราะต้องต้องไม่รอกันอยู่แล้ว นะคะคนละเรื่องกันต้องทำอะไรกับพลตำรวจเอกสมยศคะครับ
ก็เบื้องต้นเราเชิญพลตำรวจเอกสมยศ มาสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ได้รับแจ้งแล้วว่าไม่มา นะครับ อ่าอ๋อค่ะอ่า เอกสารมีท่านท่านจะส่งเอกสารชี้แจงแทนไหมคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปดูวันพรุ่งนี้ว่าสุดท้ายท่านส่งไหมท่านอาจจะชี้แจงก็ได้คือเบื้องต้นเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านส่งเป็นเอกสารชี้แจง แล้วท่านก็บอกในลักษณะว่าก็ให้ไปสืบค้นเอาจากสำนักเลขาธิการวุฒิสภาซึ่งมันเป็นค่ะ อ่า

เรื่องใหม่ เอาแล้วพลตำรวจเอกสมยศนี่ถ้าคือถ้าไม่มาตามคำสั่งเรียกนี่มีโทษเหรอคะ อ๋อ มีมีโทษครับ ตัวคำสั่งเรียกเนี่ยเป็นกฎหมายนะครับที่ให้กรรมาธิการเนี่ยสามารถใช้งานกฎหมายฉบับนี้ได้นะครับแล้วถ้าไม่มีถ้าไม่มาจริงๆเนี่ยตามคำสั่งเรียกก็มีความผิดโทษจำคุกสามเดือนนะครับ ก็มีมีโทษอยู่แล้วก็ เบื้องต้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปได้ก็คือคง อืม
ไปเรียกพยานเอกสารต่างๆนะครับจากทางตม ซึ่งทางตมเนี่ยเขาก็ สามารถที่จะช่วยเรายืนยันได้ว่าตกลงแล้วการเข้าออกของคุณสมยศเนี่ยเข้าในเวลาอะไรนะครับออกในเวลาอะไรวันไหน
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตกลงคุณสมยศเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ นะครับ
เรียนถามนอกเหตุและผลเลยคือเป็นไปได้ไหมคะ
สมมุตินะคะสมมุติบนพื้นฐานถ้าเชื่อพันตำรวจเอกธนสิทธิ์
ถ้าเชื่อเขาเป็นไปได้ไหมที่เจ้าตัวจะจำวันผิด
คือ คือมันเป็นมันเป็นไปได้หมดอย่างนี้ดีกว่าครับง่าย
มันเป็นไปได้ตั้งแต่คุณธนสิทธิ์จำผิด นะครับจนถึงนะครับคุณธนสิทธิ์เนี่ย พูดเท็จให้การเท็จ ค่ะ
แต่วันเนี่ยผมว่าไม่น่าผิดเพราะว่าวันวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
ใช่ไหมห้าสิบเก้าเนี่ย มันพูดตรงกันทั้งคุณธนสิทธิ์ วิรดล แล้วก็มนูเมฆหมอก
ทุกคนพูดตรงกันหมดนะครับดังนั้นเมื่อพูดตรงกันเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างน้อยวันไม่ผิดแน่
อาจารย์สายประสิทธิ์อยู่ในวันนั้นแน่ๆคุยกับทางท่านธนสิทธิ์แน่ๆ
ดังนั้นไม่มีประเด็นเรื่องวันผิด คำถามก็คือใคร คือคนพูดเท็จความจริงมีหนึ่งเดียว
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้เนี่ย
สิ่งที่น่าจะกินพื้นที่ในแง่ของการ ดูความคืบหน้าของข่าวใหญ่
จะเป็นเรื่องเรือดำน้ำเป็นหลักนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าจริงแล้วคดีนี้ยังต้องไปต่อนะคะ
คดี บอสวรยุทธ์เนี่ยยังต้องไปต่อเพราะว่ามีผลต่อมาตรฐานการใช้กฎหมาย
และมีผลต่อความศรัทธาเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถตอบคำถามได้หมดดิฉันเชื่อว่ากฎหมายหรือแม้กระทั่งคนที่บังคับใช้กฎหมาย
จะทำงานยากหลังจากนี้ต่อไปแน่นอน
หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณสสรังสิมันนะคะขอบคุณค่ะ